คุณผู้ชมคะปกติดื่มน้ำผลไม้แบบกล่องไหมคะ?

เวลาดื่มปุ๊บปุ๊บหมดกล่องก็ทิ้งถูกไหม

คือดูดไปแล้วเหมือนมีเนื้ออะไรติดมานึกว่าเนื้อผลไม้

เปิดกล่องดูแล้วเจอแบบนี้ค่ะ กินไปเมื่อคืนแล้วไม่รู้
อยู่ในกล่อง มันคืออะไร มันคือผลไม้เหรอ?
คือตอนแรกนะผู้หญิงก็เขียดู
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเป็นเนื้อผลไม้อะไร
หรือเป็นเชื้อรา แต่ว่า มีเสียงผู้ชายบอกไส้ไก่ เหมือน ไส้ไก่เลยนะ ผล ไม้อะไร ไส้ไก่ เนี่ย อื
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นน้ำผลไม้ยี่ห้อดังไงแล้วเขาก็ซื้อมาจากห้าง
ทีนี้พอ เฮ้ยอ่านแล้วก็ถอนหายใจเพราะว่าดื่มน้ำผลไม้เป็นประจำไงคะ
คุณผู้ชมกินข้าวกินน้ำอยู่อย่าพึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเอามาเตือนกันนะ
ดื่มประจำนะไม่เคยเจอแบบนี้เลยอะแต่ไอ้รอบเนี้ยดื่มจนจะหมดแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
มันมีอะไรแปลกอะเลยตัดสินใจผ่ากล่องเปิดดูเลยค่ะเห็นก็ช็อกเหมือนกันนะ
แทบพุ่งเหมือนกันเป็นก้อนแบบนี้ขดอยู่ตรงก้นกล่อง
มันคืออะไรอะดิฉันก็อยากได้คำตอบเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะในครอบครัวเนี่ย
ก็ดื่มน้ำผลไม้กล่องนี้กันแบบโอ้ยดูวันหมดอายุนี่มันเลย
มันเลยวันหมดอายุหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ไม่นี่
ผลิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี ยี่สิบสอง อะแล้วหมดอายุเนี่ย
สิบเอ็ดเดือนสิบปียี่สิบสามเอ้าแล้วมันเกิดแบบนี้ได้ยังไงอะ
ทีนี้เขาก็เลยอยากเตือนค่ะเผื่อใครที่แบบ
ดื่มน้ำผลไม้อยู่นะคะแล้วนักข่าวของเราเนี่ยนะ
เข้าไปเอ่อทีมข่าวของเราเนี่ยเข้าไปเข้าไปดู อ้าว อ่าฮะ
เห็นว่าเอ๊ะมีคนมาตอบคอมเมนต์ก็คือคนโพสต์นั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าทางบริษัทผู้ผลิตติดต่อกลับมาแล้วนะ
แล้วก็ให้เธอส่งไอ้สิ่งแปลกปลอมนี้
ส่งไปให้บริษัทน้ำผลไม้ได้ตรวจสอบแล้วว่าคืออะไร
เดี๋ยวรอแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ทางบริษัทน้ำผลไม้
เขาชี้แจงมาว่าไอ้ที่เห็นเนี้ย มันเรียกว่าอะไรกันแน่ เออนะครับ
โอ้โห มันบางคนเขาบอกว่าถ้ากลืนเข้าไปแล้ว
คนที่ดูดเข้าไปเขากลืนเข้าไปแล้วส่วนหนึ่ง
ใช่แต่คืออันนี้มันก็จะใหญ่กว่าหลอดดูดน้ำผลไม้แหละ
แต่แค่รู้สึกว่ามันมาอยู่ในกล่องเดียวกับน้ำผลไม้ของเรา
มันก็ดื่มไม่ลงแล้วไงคะ จริงมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ

เทใส่น้ำมันแข็งแล้วเมื่อกี้มีไหมที่เขียให้ดู
เพราะว่านักข่าวของเราไปถึงบ้าน
เธอยังเก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่เลย นะครับ ใช่